เอาเรื่องของยาเสพติดหน่อยแล้วกันนะครับ ค่ะ
ก็มันมีพิษภัยร้ายแรงจริงนะฮะถึงขั้นทำให้พ่อเนี่ยทำ
ทุกผู้ชมครับอายุสามสิบแล้ววันนี้คลุ้มคลั่ง
ไปรับลูกที่โรงเรียนแต่ก็เสพยามาแล้วนะ ครูเขาเห็นท่าไม่ดี
ก็ไม่อยากจะให้ตัวอืมปรากฏว่าบุกเข้าไปจี้ลูกเลยนะฮะ
จี้เอากันไกลจี้คอลูกเลยแล้วก็ดึงตัวมาจากครูพี่เลี้ยงนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันนี้นะครับนี่ฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยกันไล่จับนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะ
ตำรวจต้องระดมกำลังเข้าไประงับเหตุจับกลุ่มชายคลุ้มคลั่ง
ที่สวมกางเกงขาสั้นอยู่ในอาการเหม่อลอย ใช้กันไกลจี้คอลูกชายวัยสามขวบของตัวเอง
แล้วก็จับไว้ได้นะครับตอนที่ไปถึงเนี่ยคือนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่
จอดอยู่ข้างสถานีส่งเสริมสุขภาพตำบลขอนแก่น

ชายคนนี้ก่อเหตุไปชิงลูกชายตัวเองมาจากครูพี่เลี้ยง
ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอบตขอนแก่นที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ขี่จักรยานยนต์หนีมานี่ฮะ ทางครูเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
ตำรวจก็ไปไล่ตามนะครับแล้วก็ปิดล้อมจอดรถขวางถนน
ไม่ให้ชายคนนี้ขับรถต่อนะฮะแล้วก็เข้าชาร์จช่วยเหลือเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัย
ส่วนเด็กก็ร้องไห้ตลอดเวลาด้วยความตกใจแล้วครับ
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าพ่อของเด็กเนี่ยอายุสามสิบนะครับ
ก่อนเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์ไปรับลูกที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอบต.
แต่ว่าครูพี่เลี้ยงเห็นว่าดูท่าทางพ่อของเด็กเนี่ยมีอาการเหม่อลอยแปลก
มือก็ถือกันไกลมาด้วย แล้วมามารับลูกเนี่ยไม่ได้มารับลูกแบบปกติ
มาถึงตะโกนบอกส่งลูกกูมา ค่ะแล้วก็แบบดูเหมือนเมาพูดจาไม่รู้เรื่องเลยอะ
ครูบอกโอ้โหอย่างนี้ให้ไปไม่ได้แน่ก็ไม่ยอมส่งเด็กให้
แล้วทำท่าจะอุ้มเด็กกลับเข้าไปในอบต.
ชายคนนี้ก็เลยพุ่งเข้าไปฮะแย่งเอาลูกมาแล้วก็ขึ้นรถจักรยานยนต์
ล็อกคอเอากันไกลจี้คอลูกด้วย แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์
ผู้ก่อเหตุเป็นพ่อเด็กนะครับ แล้วก็หลังเกิดเหตุแล้ว
ศูนย์เด็กเล็กนะครับมารับแจ้งว่า รู้จักกับแม่แม่
คือมันต่างกันนะครับเมาสุราเป็นสิ่งเสพติดต้น
สิ่งเสพติดมันเหมือนในลักษณะมาพวกยาเสพติดนะครับ
เพราะว่าพยายามขึงขังต่อสู้ตลอด
ผลการตรวจปัสสาวะออกมาแล้วนะครับก็ปัสสาวะเป็นสีม่วงฮะ
เสพยาเสพติดมาเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหา
เรื่องของกักขังหน่วงเหนียวจับผู้อื่นเป็นตัวประกันโดยใช้อาวุธ
แล้วก็เรื่องของการเสพยาเสพติด
ส่วนลูกชายของนายคนนี้ก็ส่งให้กับคุณครูไปแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูก็จะติดต่อกับแม่ให้มารับไปดูแล
คือแม้ว่าจะยื้อเด็กเอาไว้ไม่ได้แต่ก็ต้องชมครูนะ
พอเห็นแบบแปลกผิดปกติมาเนี่ยไม่ให้ไม่ให้เด็กไป
ใช่ นะคะ เพราะว่าดูท่าทางแล้วให้ไปนี่แย่แน่